รัฐที่กำหนดไว้ในงบกลางคือเขามีงบของเขาในการทำงานแต่งบต่างๆที่เกี่ยวกับ
นี้ เก้าหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ผมถามว่า
เมื่อไปใช้งบกลางทั้งหมดมันตั้งไว้ห้าแสนกว่า
มาใช่เรื่องนี้เป็นทั้งหมดมันสี่แสนกว่าท่านจะไม่ให้เขาเหรอครับ มันเหลืออยู่แสนกว่าแสนกว่าในการนำเรื่องเข้ามาไม่
มันต้องทำแผนงานโครงการขึ้นมาทั้งสิ้น
แล้วพิจารณาในคอรมอ ผมอนุมัติเองไม่ได้
จังหวัดนี้เอาไปเขาขอมาก็ให้ไปแต่ยูต้องไปหาเขาอยู่ทางโน้น

เรื่องเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ นะหลายคนก็มีผมได้ยินแ
บๆเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน ไม่รู้ หรือฝันไปไม่รู้
ค่าบริการภาครัฐ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันสามสิบหกจุดหก ล้านบาทนะครับ
เนี่ยรายจ่ายงบกลางในส่วนนี้เขาใช้ในส่วนนี้ก็คือ เก้าพันหกร้อยหกหมื่น เก้าหมื่นหก
บาทสำรองเป็นค่าใช้จ่ายในการป้องกันแก้ไข

เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น

ผมไปรับฟังในการประชุมจังหวัดใน

งบประมาณในส่วนนี้ก็ผมก็บอกไปสำนักงบประมาณพิจารณาใช้งบประมาณในส่วนของจังหวัดมี